ความคืบหน้าการเสียชีวิตของเสียโก้เซียนพนันไก่
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตอยู่หน้าสนามชนไก่ที่ปฐุมธานีครับ
ซึ่งตอนนี้ภรรยาเองออกมาเปิดเผยว่าสามีจริงแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทีนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่ถูกยิงเนี่ยเพราะอะไร
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวตามตัวคนที่อยู่คนสุดท้ายกับเสียโก้
มาสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ

ชื่อดังครับขณะที่ออกมาจากสนามชนไก่ที่ลาดหลุมแก้วปฐุมธานี
แล้วก็ไปขึ้นรถเบนท์ที่จอดอยู่ปากข้างทางนอกสนามกระสุนทะลุกระจก
แล้วก็ฝั่งคนขับหลายรูเลยร่างของเสียโก้ก็โดนกระสุนเข้าไป
ทั้งที่ชายโครงด้านขวาหลายนัดใต้คางแขนนะฮะแล้วก็เสียชีวิตหลัง
นำตัวส่งโรงพยาบาลในจุดเกิดเหตุไปเจอปลอกกระสุนเก้า
มตกอยู่สามปอกครับแล้วก็ในรถยังมีเค้กวันเกิด
คำว่าที่รักด้วยนะซึ่งยังไม่ได้แกะยังไม่ได้เป่ายังไม่ได้กิน
ไม่รู้ว่าของใครแต่จริงแล้วเนี่ยเสียโก้เกิดวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมา
จะเลยวันเกิดเข้ามานะฮะเพียงแค่วันเดียวแล้วก็มาถูกยิงตายซะก่อน
จากการสอบสวนทราบว่าช่วงเกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งในรถ
ขณะที่คนร้ายลงมือตำรวจกำลังติดตามตัวผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นใคร
แล้วตอนเกิดเหตุเธอรู้เห็นแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
แล้วเธอเป็นยังไงบ้างสาเหตุเนี่ยยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของชู้สาวทิ้ง
ปัญหาส่วนตัวเอ่ยรวมทั้งเรื่องของปัญหาในสนามชนไก่เอ่ย
อันนี้เป็นสามประเด็นที่ตำรวจตั้งเอาไว้
เช้าวันนี้ตำรวจนะฮะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งครับนะฮะซึ่งลักษณะของทางเข้าสนามชนไก่เนี่ย
มันจะมีทุ่งนาคุณผู้ชมนึกภาพไปด้วยแล้วมีคันนานะสำหรับการปลูกกล้วย
สายตาอะไรแบบนี้แล้วเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะนั่งรอจนเสียโก้เนี่ยออกจากสนาม
แล้วก็ไปนั่งในรถแล้วก็ลงมือยิงผ่านกระจกไปนะครับ
ทีนี้ตำรวจสพลาดหลุมแก้วเองก็มีการเชิญตัวผู้หญิงคนหนึ่งคนนี้แหละ
นะขอให้ใช้ชื่อว่าหนูดีแล้วกันอายุยี่สิบห้าคนนี้ นั่งอยู่ในรถกับเสี่ยโก้ตอนที่เกิดเหตุ
ตำรวจเชิญมาสอบปากคำแล้วก็มีภรรยาของเสียโก้มาด้วยคุณรัติการ
คือภรรยาคนนี้เขาอยู่กินกับเสียโก้มาสิบห้าปีทีนี้แล้วบอกกับทีมข่าวว่า
จริงแล้วปกติสามีเนี่ยไม่ได้มาที่นี่เป็นประจำหรอกนะนอกจากถ้าเกิดว่ามีคู่ไก่ราคาสูงเนี่ยถึงจะมา
เมื่อวานสามีเนี่ยนะฮะก็มีการคุยกันเจอกันตอนสุดท้ายตอนเก้าโมงเช้าสามีบอกว่าเออเดี๋ยวจะไปตีไก่หน่อย
แล้วเดี๋ยวจะนอนค้างที่บ้านแม่ที่อายุทยาจนกระทั่งสองทุ่มครึ่ง
แม่สามีโทรถามว่าเฮ้ยทำไมเสียโก้อยู่ไหนยังไม่ถึงบ้านเลยนะฮะไม่นานเพื่อนโทรบอกว่าพี่เสียโก้โดนยิง
ตัวเองก็รีบขับรถมาจากราชบุรีมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เสียโก้บอกต่อเสียโก้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินกับใครไม่เคยติดหนี้ใคร
เล่นได้เล่นเสียก็จ่ายทั้งหมดสาเหตุเนี่ยไม่น่าใช่เรื่องของหนี้สินในสนามชนไก่
แต่ประเด็นที่ติดใจก็คือว่าก็เพิ่งมารู้เหมือนกันเมื่อวานนี้ว่ามีผู้หญิงเนี่ยมาหาที่เนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่เพิ่งคบกันกับเสียโก้ได้ประมาณห้าเดือน
อันนี้เรื่องนี้เพื่อนเสียโก้เล่าให้ฟังนะฮะเสียโก้เนี่ยไปรับมาจากสนามชนไก่ด้วยกัน
เสียโก้บอกว่าตัดสินใจโทรไปถามฝ่ายหญิงเลยถามจริงเห็นคนร้ายไหมตอนที่เกิดเหตุ
เพราะนั่งอยู่ข้างกันผู้หญิงคนนั้นบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
เพราะคนร้ายเนี่ยสวมหมวกไอ้โม่ง ฟังเสียงภรรยาเสียโก้นะครับ
มากี่คนคนร้ายเขาได้บอกไหม

ทีนี้ก็ต้องสอบปากคำผู้หญิงคนนั้นแหละนะว่าตอนเกิดเหตุออกมาอย่างไรหนีรอดมาได้อย่างไร
หลังสอบปากคำนะครับภรรยาเสียโก้เองพร้อมกับญาติก็เดินทางไป
ศพเสียโก้เพื่อไปบำเพ็ญกุศลนะครับที่โพธารามราชบุรี
ในส่วนของคดีตำรวจเองก็ระดมสืบสวนแล้วก็แกะลอยตามกล้องวงจรปิด
คาดว่าคนร้ายใช้เส้นทางเข้ามาซุ่มดักยิงแล้วก็เส้นทางหลบหนี
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำงานกันอยู่รวบรวมหลักฐานแล้วก็ตามคนร้ายอยู่นะครับ